มิติใหม่ของข่าวหมอปลา
ผัวร่างเทพร่ายคาถาเมียภาวะหอบลูกหนี
นี่ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งคือ
เมียมาขอให้หมอปลาช่วยหน่อย
ผัวไปรับขันห้ามาไว้บ้าน
จากนั้นเปลี่ยนไปนะครับทำตัวเป็นพ่อปู่ฤษี
จากคนที่ธรรมะธรรโมคุณผู้ชมฮะคุณ
ผู้ชมเขาเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไป ไปชอบเที่ยวคาราโอเกะครับ เราเอากรรมไหนเข้าตัวเราถ้าเกิดเราทำกรรมดีติดตัวกรรมชั่วปล่อยไปก็ปล่อยไปก็เกิดให้ทานให้ในจิตใจบริสุทธิ์ให้ใจไปด้วยความเมตตา

ผมไม่ได้โปรยผิดพฤติกรรมก็เป็นอย่างนั้นจริงครับ

คือเป็นเพราะขันห้าหรือเป็นเพราะอะไร
คลิปที่เมียส่งมาว่านี่นี่คือสามีของเธอ
นะครับผัวของเธอพูดจาคล้ายถูกแฝงร่าง
เธอเนี่ยแต่งงานอยู่กินกับพี่อ๋องนะครับสามีนะจนมีลูกสาวสองคน
พี่อ๋องนี่เป็นคนธรรมธรโมชอบสวดมนต์นั่งสมาธิชอบอะไรที่เกี่ยวกับฤษีน่ะ
ย้อนไปนะครับพี่อ๋องไปรับขันห้ามาโดยไม่บอกคนในบ้าน
เช้ามาก็เห็นขันห้ามาแล้วแล้วมีองค์พ่อปู่ฤษีมาตั้งไว้ที่บ้านด้วยคุณผู้ชมครับ
หลังจากนั้น พี่อ๋องเปลี่ยนไป พูดจาแปลกๆชอบบอกว่าตัวเองเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับ
จนตัวเธอกับลูกกลัวต้องย้ายหนีไปอยู่บ้านญาติ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยสามีของเธอนะจากคนธรรมะธรรโมถือศีลสวดมนต์นะ
กลายเป็นชอบออกเที่ยวกลางคืนน่ะแต่งตัวหล่อน้ำหอมหอมฟุ้งเลย
น้ำหอมหอมฟุ้งเลยนะไปเที่ยวคาราโอเกะก็เลยอยากให้หมอปลามาดูหน่อย
ตอนนี้ครอบครัวเป็นห่วงเหลือเกินกลัวอาการจะหนักไปกว่านี้
สอดคล้องกับเพื่อนบ้านของพี่อ๋องครับบอกว่าโอ้พี่อ๋องนี่อาการหนักนะหลังๆพูดจาไม่รู้เรื่องนะ
สวดมนต์อยู่คนเดียวเปิดเพลงดังที่สำคัญคือมีพฤติกรรมแปลกๆอ่าของของพี่ดูว่าแปลกยังไง
ปีนหลังคาบ้านชาวบ้านไปร้านอาหารสั่งแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์
แล้วก็ดื่มน้ำหมักของเศษผลไม้บอกว่าโอ้ดื่มแล้วสุขภาพดี
ทีมข่าวครับทีมข่าวไปคุยกับนะฮะพี่อ๋องถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พี่อ๋องคุยรู้เรื่องนะคุณผู้ชมครับ น้ำแข็งก๊อฟ พี่อ๋องนี่พี่อ๋อง ครับ
พี่อ๋องพาผู้สื่อข่าวมาดูมาดูห้องพระน้องนี่พี่ไม่เคยพาใครขึ้นเลยนะ
ไปไปชั้นสาม ชั้นสามเนี่ยครับนี่ห้องพระพี่อ๋องนะครับ ค่ะ
ชอบไหว้พระสวดมนต์นะครับแต่จำไม่ได้ว่าพ่อปู่ฤษีเนี่ยมา
มาแฝงร่างตอนไหน แต่ตัวเขาเนี่ยตัวพี่อ๋องเนี่ย
มีฤษีสองตนนะอยู่ในอยู่ในร่างเดียวเนี่ยพ่อปู่ฤษีเดินดง
แล้วพ่อปู่ฤษีสิงนะมีเวลานอนเนี่ยสองชั่วโมงเท่านั้น
เพราะฤษีจะปลุกนะปลุกต้องตื่นตื่นมาแล้วสวดมนต์ชุมนุมเทวดา
เวลามีมารพจนเนี่ยจะได้รับยานจากสวรรค์มาบอกล่วงหน้าด้วย
ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะว่าตัวเองมีมารพจนนะครับ
แล้วมาเนี่ยทำร้ายลูกเมียแล้วตัวเขาเนี่ยนะครับแม่
จึงทำให้ตัวเขาอยู่คนเดียวนะครับเหมือนพระพุทธเจ้านั่นว่าไปได้เลย
พี่อ๋องยังบอกอีกว่าพ่อปู่ฤษีเนี่ยรู้ไปถึงดวงเมืองนะ
โอ้โหนี่นี่นี่ใครดูข่าวการเมืองอยู่มาฟังพี่อ๋อง
พี่อ๋องบอกว่า นายกจะเป็น ผู้ชาย เป็นคนที่โดนแกล้ง ใครฮะ
ส้ม หลุดไปแล้วพี่อ๋อง หมายถึงหมายถึงเนี่ยถ้าดูส้มๆเนี่ย นะ อ๋อ เออเออ
เดี๋ยวจะได้กลับมาแน่นอนอ้าวอ้าว อ้าวพี่ อ๋องบอกจะกลับมานะนะครับเอาจะกลับ มาเหรออ่า
แต่บอกไม่ได้นะว่าใครเขาห้ามบอก ส่วนโรคไข้หวัดนกที่ระบาดก่อนหน้านี้
เป็นเพราะอะไรรู้ไหมเป็นเพราะอะไรไหมก๊อฟ น้ำแข็ง ทำไมฮะ
คุณผู้ชม โรคไข้หวัดนกที่มันมีก่อนนี้เป็นเพราะว่าไก่มันไปฟ้องพระอินทร์ฟังพี่อ๋องเล่าหน่อย
เป็นผู้ชายก็ คนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวก็ยึดปุ๊บก็คืนอำนาจให้เขาคืน
เพราะกระโดนการแกล้งเฉย ก็คือนี่แหละคนสีส้มนี่แหละ

ก๊อฟเดี๋ยวไปไปเป็นตัวแทนพี่กับน้ำแข็ง

ไปถึงตรงน้ำหมักปั๊บถอยหลังสามเก้า
พังงะเลย อันนี้น้ำหมาก อะโอ้โห ก็เบยเออเฮ้ย ผมผมนึกถึงข่าวพระบิดาเลยอะ น้ำหมักอะอ่านี่นี่นี่โอ้โห
ไม่รู้จักของดีนี่พี่อ๋องบอกว่าคือวาย คือวาย
จากผลไม้แปดปี สาเหตุที่ต้องหมัก อ่า ชิมสิ
เนี่ยนะคือ พี่อ๋องพูดนะผมไม่ได้พูดนะพระพุทธ
เลย คุณผู้ชมฟังข่าวนี้อย่างเดียว

ผมมีน้องอยู่คนหนึ่งบอกแล้วว่าอันนี้เขาสายมูของแท้ใครก็รู้
ทั่วประเทศทัศนัยโคตรทองนะครับ
ไปแทนแซ็กเนี่ยดูหน้าแซ็กก่อน
คือในทีวีไม่ได้มีกลิ่นนะแต่รับรู้ได้ถึงกลิ่นที่มันแบบโอ้โห จริง
ข่าวนี้ยังไม่พูดถึงหมอปลาเลยหมอปลารับปากแล้วครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปลงพื้นที่หาคำตอบให้
ว่าทำไมมันเกิดจากการรับขันห้ามาหรือเปล่า
อันนี้คุณผู้ชมไม่ได้เกิดการลบหลู่หรืออะไรนะ

เดี๋ยวดูหมอปลาหมอปลาไปจะเป็นยังไง
แต่คือเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าคนใดคนหนึ่งไปรับเรื่องของขันห้ามา
แล้วไม่ได้ถือศีลรักษาศีลที่ควรจะทำปฏิบัติ
สิ่งที่มันไม่ดีมันจะย้อนกลับเข้าตัว
แล้วคนบุคคลนั้นก็อาจจะมีเนี่ยอาจจะแบบมีอาการทางจิตที่มันผิดเพี้ยนไป
เพราะคุณไม่ยอมรักษาศีลตามที่คุณไปรับขันห้ามมาอะไรแบบนี้
เป็นความเชื่อตามศาสตร์ที่เขาว่ากันนี่แหละ
คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าผมอ่านข่าวนี้พี่ออน พี่ออนเม้นต์มาบอกว่า โอ้หิวข้าว กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตามด้วยวายแปดปีถ้า ค่ะ
พี่ออน พี่ออนเอาจริง แซกไม่ได้บอกใช่ไหมที่บอกว่าหมักผลไม้แปดปีนะผลไม้อะไรบ้างอะ อ๋อ ดูหน้าเถอะดูหน้าแซกเมื่อกี้ก็พอจะรู้ล่ะ